ไขข้อสงสัย ศาสนาคริสต์ห้ามดูดวงจริงไหม

จริง แต่ว่ามันคือเป็นการห้ามเลยใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วถ้า

มีแผนการให้เราคือพระเจ้าก็จะมีมีในไบเบิลจะมีเขียนบอกไว้อยู่แล้วว่าเอออย่าแบบอย่าเชื่อคำทำนายอย่าฟังคำทำนายจากคนดูดวง
คนไทยไพ่หรืออะไรแบบเนี้ยเนี่ยอะมีหลายบทเลยค่ะอย่างอันนี้เฉลยธรรมบัญญัติก็บอกว่าห้ามใครให้ลูกชายหรือลูกสาวขอแปลเป็นภาษาพูดเนาะ
ไปแบบลุยไฟหรือบางทีคือบูชายัน
เป็นคนทำนายเป็นหมอดูเป็นโหน
เป็นหมอผีเป็นคนทรงพ่อมดแม่มด

คนช่างฝันหมอดู

เขามีของเขาตั้งแต่โบร่ำโบราณ

สูงสุดเราไม่ได้นับถือในสิ่งอื่น

คือทางเพจเดินกับพระเยซู
เขาออกมาให้ข้อมูลเลยจริงว่า

ว่าไม่ให้เป็นหมอดูแล้วก็ไม่ให้ไปดูหมอ

หากใครในพวกท่านยอมให้บุตรชาย

เป็นคนทำนายเป็นหมอดูเป็นโหน

เป็นหมอผีคนทรงพ่อมด
เมื่อก่อนมันมีการล่าแม่มดกันอะใช่ไหมสมัยก่อนนู้นเลยอะใช่

ดราม่าเขย่าเวทีนางงาม
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ อืม เนาะแฟน

โหวตว่าใครมีคะแนนสูงสุด

ปรากฏว่าเชอเอมชายาธนุษย์นะฮะ
สอนทัศน์เนี่ยมิสแกรน

เดี๋ยวนี้นางงามก็ด้อมเขาเยอะมากนะ

ขอไม่ดูดวงเขาบอกเขาไม่ดูดวง

คุณจะได้ดูดวงซึ่งเอาจริง

เขาเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ปรากฏคุณนวัดอิสระไกรศรีก็จับไมค์สอนต่อหน้าเลยครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวมันก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จนเสียงแตก
ใช่ค่ะ คือ คือสอนตั้งแต่บนวันนั้นจัดไมค์สอนต่อหน้าใช่ไหม เสียง แตก
จนถึงขั้นสุดท้ายแล้วเชอเอ็มก็คือวางไมค์แล้วก็เดินออกไป
แล้วหลังจากนั้นพี่นวัดก็โพสต์สตอรี่รัวเลยเหมือนกันจนถึงวันนี้เลยมั้ง
ที่แบบเขาจะรู้กันว่าถ้าพี่นวัดหรือบอสเนี่ย
โพสต์สตอรี่แล้วพื้นหลังเป็นสีส้มคือโกรธเนี่ย
ปากดีสมองต้องดีพฤติกรรมต้องดีด้วย
ถึงจะอยู่กับ ได้นะฮะ แกรนได้
ซึ่งมิสแกนหลังนี้ก็แบบว่าเป็นเป็นสถาบันแล้วเนาะ
คนไปสมัครกันเยอะเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันมีการแบ่งพักแบ่งพวกกันเลย
รวมถึงตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อเท็จจริง
อย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่าศาสนาคริสต์เขามีจริง
ว่าห้ามดูดวงดูดวงคนที่ เคร่งจริงจะเป็นอย่างนั้นอืม
คือต้องบอกว่าคืออย่างอย่างเคสนี้มันมินว่ามันต้องแยกสองเรื่อง
เรื่องหนึ่งคือเรื่องของกิจกรรมบนเวทีในการประกวดใช่ไหมคะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ

ซึ่งมันก็ไม่ได้มีการตัดสินกันหรอกว่าเชื่อแบบไหนถูกเชื่อแบบไหนผิด
เพียงแต่ว่าเหมือนอย่างทางเชอเอมเนี่ยเขาเลือกที่จะเชื่อและปฏิบัติว่าเขาไม่อยากดูดวง
เขาก็เลยปฏิเสธที่จะดูแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนที่เป็นคริสต์ห้ามดูดวงไหม
คืออันนี้คือหลักคำสอนบอกแบบนั้นก็จริงแต่สุดท้ายมันก็แล้วแต่บุคคลอะ
คือถามว่ามีคริสต์บางคนที่ดูดวงไหมก็มีนะคะไม่ใช่ไม่มีใช่ไหมคะถูกไหมคะ
ซึ่งมิ้นมองว่าอันนี้มันเป็นแล้วแต่ว่าใครสบายใจที่จะทำมากน้อยแค่ไหนอันนี้มันคือสิทธิส่วนบุคคลเราบังคับใครไม่ได้อยู่แล้วแล้วเราก็ตัดสินใครไม่ได้ด้วย
ทีนี้มันแตกเป็นสองประเด็นก็คือว่าบางทีคนโยงเรื่องอะเอาศาสนามาโยงเรื่องว่าเป็นแบบ
อย่างมันมีมันมีบางคำพูดที่พี่นวัดบอกว่าเออคือพระเจ้าไม่ได้ให้เราเกิดมาหรือพระหรือใครก็ตามศาสนาใดก็ตามเราเกิดมาจากพ่อกับแม่
พ่อกับแม่เป็นคนให้ชีวิต แต่เราจะอยู่ได้ก็คือด้วยตัวเองรู้จักการเข้าสังคมการปรับตัวอยู่กับสังคมให้ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเสียงแตกออกเป็นสองฝั่งเรื่องที่ว่าการเข้าสังคมปรับตัวสังคมทำตาม กฎระเบียบของเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ยกับประเด็นเรื่องความเชื่อ ว่ายังไงก็เลยไม่เลยรู้สึกว่ามันชีวิต อ่า เพื่อ น่าจะต้องแยกกันมากกว่าคือถ้าสมมุติว่าเขามีความเชื่อตรงนั้น และเขาไม่อยากจะทำตรงนี้คือเขาก็บอกว่ามันก็ควรจะคุยกันก่อนงานเริ่มไหม
ล่าสุดก็มีน้องโพสต์ขอโทษไป ไปดูสักนิดหนึ่งฮะไหนฮะ นี่
นี่แหละอันนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอมอยากกลับขอโทษบอสนวัฒน์
ขอโทษพี่แพมขอโทษแฟนคลับทุกคนที่ทำให้ถ้าเอมทำกริยาไม่น่ารัก
ควบคุมอารมณ์และสีหน้าเอมไม่ขอแก้ตัวใดๆแต่เอมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
สิ่งที่บอสสอนเอมเมื่อวานนี้เอมจะนำไปปรับปรุงตัวเอง
เพื่อทำให้เอมสามารถทำงานร่วมกับองค์กรมิสแกรนด์และผู้อื่นได้ค่ะ
พ่อรักและหวังดีกับลูกทุกคนเสมอเขาว่าอย่างนั้น
พ่อแหละ แต่อันนี้ก็ นะ
สองมุมมินว่าคือต้องมินว่าแยกดีกว่า
เหมือนกับอะเหมือนเมื่อก่อนฉันเอาไอ้แน็กไปไหว้พระอย่างเงี้ย มันนั่งมองฉันเงี้ย ทำอะไรอะ เอ้าอีนี่กูไหว้พระสิมึงมาไหว้สิไม่ไหว้มันก็คือเราก็แบบบังคับใครเขาไม่ได้ไง ถูกต้องป่ะ อืม ใช่มันก็อาจ จะต้องเป็นเรื่องของการตกลงคุยกัน อืม เออใช่ก็ไม่อยากให้ตัดสินกันมากกว่า
ผีเรื่องดวงเรื่องศาสนาไงมินว่ามันคือความเชื่อส่วนบุคคลไง

มันแล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลของใครของมันแล้ว
เราไม่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนความคิดของใครเขาได้

ถูกแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องห้ามด้อยค่า
ห้ามไปคิดแทนเขาว่า
เหมือนแค่เข้าใจก็พอว่าอ๋อโอเคเขานับถืออันนี้อ๋ออันนี้

แล้วก็เราไม่ทำก็ไม่เป็นไร
การที่เขาทำเขาก็ไม่ผิด
การที่เราไม่ทำเราก็ไม่ผิดเหมือนกัน
ก็คืออย่าไปเอาง่ายนะ